ท่านผู้ชมครับโควิดสิบเก้าวันนี้ต้องคุยกันนะฮะ

ตัวเลขวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ย

เฉพาะในกรุงเทพเนี่ยสองร้อยกว่า
แน่นอนว่ากลุ่มก้อนสำคัญคือคลัสเตอร์
หรือว่ากลุ่มก้อนจากสถานบันเทิงที่ทองหล่อ

โอ้โหดาราศิลปินนะบุคคลในแวดวงต่างๆนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
วันเกิดพักภูมิใจไทยเมื่อวานนี้หกเมษายนใช่ไหมคะ?
ผู้สื่อข่าวไปถามคุณศักดิ์สยามเนี่ยเกี่ยวกับกระแสข่าวที่บอกว่า
เขาบอกว่ามีรัฐมนตรีเนี่ยไปเที่ยวผับแถวทองหล่อ

คุณศักดิ์สยามก็ยืนยันบอกผมไม่ได้ไป เออใช่คุณศักดิ์สยามหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ไปอะท่านยืนยันไม่ได้ไปนะฮะฉีดวัคซีนแล้วด้วยนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอเย็นเย็นเนี่ยมีข่าวบอกว่าหน้าห้องของท่านทีมงานของท่านเนี่ยไปติดโควิดสิบเก้า
มีข่าวมาตอนเย็นเมื่อวาน ค่ะ จากการไปเที่ยวแถวทองหล่อนี่แหละ
คุณศักดิ์สยามก็เลยบอกงั้นผมกักตัว พอค่ำ
ไข้ขึ้นสูงไปโรงพยาบาลอ้าวผลออกมาตอนนี้นะฮะ
ติดโควิดสิบเก้านะครับท่านผู้ชมครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบ เรียบร้อยแล้ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับแต่เมื่อวานนี้มาที่งานของพรรคภูมิใจไทยที่กรุงเทพเนี่ย
ก็กลับไปที่บุรีรำนะฮะที่บ้านเกิดนะครับ
แล้วก็เข้าพักรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
คือเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเข้าเช้าวันนี้นะฮะ
มีไข้สูงเนี่ยสามสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับเพราะว่ามีไข้ขึ้นสูงก็เลยต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ตรวจหาเชื้อผลยืนยันเนี่ยก็คือเป็นบวกนะครับ
ติดโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นคุณศักดิ์สยามก็แจ้งไปยังพรรคภูมิใจไทย
แจ้งไปยังกระทรวงคมนาคมแจ้งไปยังบุคคลต่างๆที่ได้เจอกันที่ได้ใกล้ชิดกันนะครับ
ให้กักตัวแล้วก็ไปตรวจโควิดสิบเก้านะครับ ตอนนี้นะครับเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
อาการทั่วไปเนี่ยปกติไข้ลดลงไอจามยังไม่มียังพูดคุยได้ตามปกตินะครับ
นี่เราได้รับการยืนยันนะฮะว่าติดจริงนะครับ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เมื่อวานนี้คุณศักดิ์สยามยังให้สัมภาษณ์บอกผมฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย

หลายคนก็เอ้าฉีดวัคซีนแล้วยังติดโควิดอีกเหรอ
คำถามคือตอนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานฉีดกี่โดสคะ
คือตกลงไปตรวจสอบแล้วเนี่ยคุณศักดิ์สยามฉีดไปโดสเดียว นะฮะ
โดสแรกเนี่ยสิบหกมีนาคมนะครับเข็มที่

ก็ไข้ขึ้นสูงก่อนเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจเจอโควิดก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องทิ้งระยะนะฮะ
พอรักษาอาการหายเรียบร้อยแล้วถึงไปรับโดสที่สอง
แต่ว่าทาง ผู้ที่เขาเกี่ยวข้องกับด้านนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

เพียงแต่ว่าภูมิต้านทานอะไรต่างเวลามันติดขึ้นมาเนี่ย
มันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกายมากเกินไปนะฮะ

ไทม์ไลน์ของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
ถ้าย้อนไปสิบสี่วันจากตารางงานนะครับ

ได้เข้าพบเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยที่กระทรวงคมนาคม

ช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมช่วงนี้ยังไม่มีการระบุไทม์ไลน์แน่ชัดนะครับ
มีนาคมไปทำงานที่กระทรวงคมนาคม

มีประชุมคอรมอช่วงบ่ายกลับไปประชุมที่กระทรวงคมนาคม

ปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงคมนาคม

แล้วไปงานกิจกรรมงานอีเวนท์ที่พระนครศรีอยุธยา จนกระทั่งหนึ่งเมษายนนะครับ
แล้วก็ สองถึงห้า เมษายนยังไม่ได้ระบุแน่ชัดนะครับเรื่องไทม์ไลน์ว่าไปที่ไหนมาบ้าง

ไปที่ที่ทำการพักภูมิใจไทยในกรุงเทพ
เพราะว่าเป็นวันเกิดพักมีการทำบุญครบรอบการก่อตั้งพักภูมิใจไทยนะครับ
หลังจากเสร็จงานก็ไปจังหวัดบุรีรำนะฮะนั่งเครื่องบินไปบุรีรำนะครับ
ไปร่วมงานกิจกรรมที่นั่นนะครับ
แต่ทีเนี้ยทราบว่าทีมงานหน้าห้องเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
ก็เลยเดินทางไปตรวจเชื้อแล้วก็กักตัว
ก่อนที่จะไข้ขึ้นสูงแล้วก็มีผลตรวจออกมาว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นายศักดิ์สยามยืนยันว่าคือถ้าจะติดก็อาจจะติดจากทีมงาน
แต่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ไปเที่ยวที่ผับย่านทองหล่อแน่นะฮะ
แต่มันก็มีกระแสข่าวบอกว่า มีรัฐมนตรีไปซึ่งก็ไม่รู้รัฐมนตรีท่านไหนนะครับ
เขาบอกว่าที่ว่าไม่ได้ไปกันเนี่ยไม่ได้ไปที่ซอยยี่สิบห้าแต่ไปซอยสิบสามหรือเปล่า
มันก็มีหลายที่เลยหลายซอยในซอยนั้นนะนะ
แล้วบอกในคลิปนี้เนี่ยบรรยากาศในสถานบันเทิงเนี่ยเห็นผู้ชายชุดสูตรลักษณะเหมือนกับคนติดตามรัฐมนตรีหรือเปล่า
นี่ฮะ ภายหลังเธอโพสต์นะครับบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยเธอก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะ
ค่ะ นะแต่ว่ามันไม่มีอาการออกมาเท่านั้นนะฮะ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
ว่าการกระทรวงคมนาคมติดโควิดเรียบร้อยแล้ว นะคะทีนี้วันนี้ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมนายทัชกรหัตถาธยางกูลผู้ว่าราชการ
จังหวัดบุรีรำพร้อมด้วยนายวิทิตสริติชัยกุล
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยคุณภูวดลกิติวัฒนาสารนะคะ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลของจังหวัดบุรีรำค่ะ
นี่วันนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะฮะสำหรับการติดเชื้อของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ป่วยยืนยันในจำนวนหกรายของจังหวัดในวันนี้แถลงข่าวร่วมกันบอกว่า
ผลตรวจแล็บของทางโรงพยาบาลบุรีรำเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พบว่าผลของการตรวจของคุณศักดิ์สยามเนี่ยเป็นบวกส่วนรายละเอียดว่าสัมผัสเชื้อมาจากที่ไหน
อย่างไรต้องสอบสวนรายละเอียดของเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะคือตอนนี้สังคมต้องการให้คุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ย
ทีนี้วันนี้มีการแถลงข่าวเนี่ยนะคะโดยระบุบอกว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์

เพื่อร่วมงานถวายพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
แล้วก็พบว่าตอนนั้นมีอาการไข้ต่ำท้องเสีย
ก็เลยงดเข้าร่วมงานนะคะพร้อมโทรศัพท์หาทีมแพทย์
เพื่อปรึกษาทีมแพทย์ของโรงพยาบาลบุรีรำ
แล้วก็มีการเข้าไปตรวจอาการเบื้องต้น
ทางทีมแพทย์แนะนำให้มารับการตรวจที่โรงพยาบาลบุรีรำ
หลังมาถึงโรงพยาบาลบุรีรำปรากฏว่าพบว่าคุณศักดิ์สยาม
ตอนนั้นมีไข้สูงคือ สามสิบแปด องศาเซลเซียส

พอตรวจเสร็จปุ๊บกระทั่งผลยืนยันว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยคือติดโควิดสิบเก้า
ตอนนี้อาการล่าสุดสำหรับคุณศักดิ์สยามยังมีไข้
ไม่มีอาการท้องเสียแล้วก็ไม่พบการลุกลามไปยัง
ระบบทางเดินหายใจหรือว่าปอดบวมนะคะ
ก็ได้เข้ารักษาที่ห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลบุรีรำ
ร่วมกับผู้ป่วยรายอื่นแล้วด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีผู้ป่วยยืนยันรายที่สี่
ก็คือเลขานุการหน้าห้องของคุณศักดิ์สยาม
มีประวัติสัมผัสทำงานร่วมกับทีมหน้าห้องของคุณศักดิ์สยาม

ส่วนรายที่ห้าของจังหวัดบุรีรำเนี่ยเป็นตำรวจติดตามคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ซึ่งทั้งสองคนก็พบว่าอาการตอนนี้ไม่ลุกลามไปที่ระบบทางเดินหายใจ

ค่ะ จากการสอบสวนทางทางระบาดวิท
เกมเกมเกม ทราบมาว่า ก่อนหน้านี้ หนึ่งอาทิตย์เนี่ย
ท่านได้ไปปฏิบัติงานก็อยู่ที่กระทรวงโดยตลอดนะครับ
ความเสี่ยงของท่านคือ ตัวทีมเลขานุการหน้าห้อง
ซึ่งมีประวัติไปสถานที่ที่มีการระบาดของเชื้อในสถานแหล่งบันเทิง
แล้วก็ได้มา ทำงานที่บริเวณหน้าห้อง
ในการทานข้าวร่วมกับเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็ มีการมาดูแลท่านในฐานะของเลขานุการ
ท่านผู้ชมครับในงานของพักภูมิใจไทยเมื่อวานนี้
ก็มีบุคคลในแวดวงการเมืองไปเยอะนั่นแหละ
ก็แน่นอนว่าในพักภูมิใจไทยเนี่ยก็ต้องไปกันหมดนะฮะ
เพราะว่าวันก่อตั้งวันเกิดพักนะครับทำบุญพักกัน
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
นี่ภาพเมื่อวานนะครับที่มีการทำบุญพักกันนะครับ
คุณศักดิ์สยามเนี่ยเลขาธิการพัก

ยอมรับว่าวันงานเมื่อวานก็นั่งใกล้ชิดกับคุณศักดิ์สยามนั่น
ในงานทำบุญพักนะเมื่อวานนี้เนี่ยฮะโซฟาตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอกักตัวสิบสี่วันจะทำงานที่บ้าน
แต่ยืนยันว่าตลอดเวลาที่ทำงานที่อยู่ในงานทำบุญที่พักเนี่ย
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาไม่ได้ถอดเลยแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อมาแล้วเมื่อวานนี้
เพื่อความสบายใจผลออกมาเป็นลบนะฮะแล้วก็ได้เจาะเลือด
เพื่อตรวจหาระดับภูมิคุ้มกันโรคหลังการรับวัคซีนโควิดสิบเก้า
ที่สองครบสิบสี่วันของตัวเองด้วย พบว่าร่างกายมีภูมิคุ้มกันต่อโรค ค่ะ
ในระดับที่สูงเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มทำงานที่บ้านนะครับ
จะกักตัวสิบสี่วันแล้วก็ตรวจหาเชื้อซ้ำเป็นครั้งที่สอง
ผลก็เป็นลบเช่นกัน คือเมื่อวานนี้เนี่ย
มันก็ยังมีช่วงที่คุณอนุทินไม่ได้ใส่หน้ากาก คนก็เลยเป็นห่วง
เพราะบางคนก็บอกเอ๊ะคุณอนุทินบางช่วงก็ไม่ได้ใส่หน้ากากนี่นะ
แต่คุณศักดิ์สยามนั่งอยู่เห็นไหมฮะใส่หน้ากากบุคคลท่านอื่นก็ใส่หน้ากาก
คนที่นั่งข้างก็ใส่หน้ากากนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ
ก็นอกจากบุคคลในพักนะครับท่านผู้ชมครับ พระท่านก็มา สวดให้นะครับ
ที่งานทำบุญเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมีข่าวว่าสมเด็จพระวรรณรัตน์
จ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งท่านเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม
ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเมื่อวานนี้ด้วย พร้อมกับพระสงฆ์จากวัดบวรนิเวศ ค่ะ
อีกแปดรูปที่มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ท่านก็เลยแจ้งข้อมูลมาบอกว่า
เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจพระทุกรูป ท่านก็จะกักตัวในกุฏิที่วัด
เป็นเวลาสิบสี่วันแล้วก็จะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
เพราะว่าในงานเนี่ยที่แน่นอนคือคุณศักดิ์สยามติดโควิดสิบเก้า
ค่ะแล้วก็มีทีมงานอีกคนนึงที่ติดโควิดสิบเก้านะฮะ
ทีมงานของคุณศักดิ์สยามนะครับ ใช่ค่ะทีนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้แหละค่ะ
คืองานนี้แหละงานวันเกิดของพักภูมิใจไทย
ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบสามของพรรคนะคะแน่นอนว่ามีแกนนำแล้วก็สสของพรรคเนี่ย
เข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพลียงจำนวนมากแต่พอตกเย็นปุ๊บ
พอทราบข่าวว่าทีมหน้าห้องของคุณศักดิ์สยามติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ช่วงดึกค่ะทางพักภูมิใจไทยก็มีการประกาศให้สอสอทุกคนเนี่ย
กักตัวงดร่วมประชุมรัฐสภาแล้วก็ให้ตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ
ที่สถาบันบำราชนราดูนในวันนี้รวมถึงสื่อมวลชนที่ร่วมทำข่าวในงานวันเกิดของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงเช้าประมาณเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะรัฐมนตรีของพรรคอย่างเช่น
คุณสุภาชัยหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็สอสอของพักภูมิใจไทยเนี่ยก็ทยอยเดินทางไปที่สถาบันบำราชนราดูร

ก็ไปตรวจกันนะฮะเดี๋ยวก็รอฟังผลกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับนายวิรสักหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
วันนี้ไปตรวจโควิดด้วยนะครับ
บอกว่าวันนี้ก็ลาประชุมคอรมอวันนี้ประชุมคอรมอนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานวันหยุดราชการวันอังคารก็เลยมาประชุมวันนี้วันพุธนะครับ
คือมาตรวจแล้วก็ลาประชุมคอลโมด้วยเพราะคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงสูงมาก
เนื่องจากใกล้ชิดกับคนหลายคนส่วนจะใกล้ชิดกับใครบ้างเนี่ย
ท่านก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะแต่ก็ทำงานใกล้ชิด
ก็แน่นอนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
รัฐมนตรีช่วยก็ต้องประสานงานกันตลอดอยู่แล้วนะครับ

ที่ผ่านมาเคยตรวจมาก่อนนะฮะอย่างเช่น
ก่อนถวายสัตว์นี่ก็ตรวจมาหนึ่งครั้ง
ผลก็คือเป็นลบก็ไม่มีเรื่องของโควิด สิบเก้า
ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่จะมาตรวจเพื่อความสบายใจ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับบอกว่าหลังจากเสร็จงานทำบุญที่พรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ ก็ไม่ได้เจอกับนายศักดิ์สยามอีกเลยนะครับ แล้วก็ย้ำว่าที่อยู่ในงานเนี่ย ไม่ได้สัมผัสอะไรใกล้ชิดกับคุณศักดิ์สยามด้วยคิดว่าคนที่ไปร่วมประชุมพรรคเมื่อวานนี้ทุกคนถ้าถามว่าใครเสี่ยงบ้างก็ เสี่ยงทุกคนนั่นแหละ คุณพิพัฒน์บอกนะฮะ ค่ะ อ่า
ทุกคนก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็รอผลที่จะออกมาช่วงนี้ก็ต้องกักตัว
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีกลุ่มรัฐมนตรีหลายคน
ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อทองหล่อสิบสามอะนะฮะ
คุณพิพัฒน์ยืนยันว่า ไม่รู้นะ
ก็เลยตอบไม่ได้ว่าตกลงใครไปไม่ไป
เป็นกลุ่มหรือเป็นคนหรือมีใครไปหรือเปล่า
คุณศักดิ์สยามเขาก็ปฏิเสธไปแล้วว่าเขาไม่ได้ไป
ทราบทราบข่าวที่อันนี้แล้วมันตีทราบทราบข่าวที่ท่านศักดิ์สยามป่วยไหมคะ ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ได้เจอกัน แต่วันนี้ก็เย็นๆก็น่าจะทราบอะ ค่ะ ค่ะ เอ่อ
ทีนี้ภายในงานวันเกิดของพักภูมิใจไทย
นอกจากแก่นำพักสอสอของพักแล้วนะคะที่เดินทางไปร่วมงาน
ประชาธิปัตย์เขาก็เมื่อวานนี้ไปร่วมอวยพรแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
นำโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ในฐานะเลขานุการของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีสสของพรรคที่ร่วมเดินทางไปด้วยนะคะ
ประกอบด้วยคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์สสจังหวัดพัทลุงของพรรคประชาธิปัตย์
คุณเดชอิตขาวทองสสจังหวัดสงขลา
พลตำรวจตรีสุรินปาลาเร่สสจังหวัดสงขลานะคะ
นายประมวลพงธาวรเดชสสจังหวัดประจวบคิริขัน
คุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชของพรรคประชาธิปัตย์
วันนี้ค่ะทั้งหกคนปรากฏว่าก็เดินทางไปตรวจโรคโควิดสิบเก้า
ที่สถาบันบำราชนราดูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอผล
นะคะ คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ก็นำดอกไม้กระเช้าดอกไม้เนี่ยไปอวยพรกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาดูเรื่องของสบคกันหน่อยกันแล้วกัน
วันนี้มีประชุมสอบคอชุดเล็กมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้สองสามวันแล้ว
หลังจากที่กลุ่มก้อนคลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ยได้แพร่กระจายออกมาเนี่ยนะฮะจากกรุงเทพเนี่ยไปหลายจังหวัดนะครับ
ทางสาธารณสุขที่เป็นชุดสาธารณสุขของสบคเนี่ยเสนอว่า จะต้องจัดพื้นที่
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้ากันอีกสักครั้งหนึ่งอย่างพื้นที่สีแดงต้องเฝ้าระวังกันเข้ม
เนี่ยเดี๋ยวจะมีห้าจังหวัด โอ้ทีนี้คนก็ต้องรอฟังว่าสบคจะว่าอย่างไร
ประชุมสอบคอชุดเล็กวันนี้นะครับ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์คุณหมอเบิร์ต
ผู้ช่วยโคศกสบคนะครับบอกว่าสบคชุดเล็ก ได้ทบทวนข้อเสนอ
จากทางกระทรวงสาธารณสุขในการให้ปรับพื้นที่สีตามความเสี่ยง
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดการกระจายเชื้อข้ามจังหวัด โดยมี
สรุปนะครับว่า จะ ไม่ปรับ พื้นที่สีตามที่มี การ เสนอมาเพราะฉะนั้นไม่ปรับพื้นที่สีนะครับถามว่าแล้วทำยังไงนะฮะทางสบคเนี่ย สรุปว่าก็คือให้แต่ละจังหวัดเนี่ยกลับไปใช้เรื่องของพรกฉุกเฉินที่มีอยู่นะฮะอยู่ตลอดเวลา ค่ะ ในส่วนของประเทศไทยวัน นี้นะคะ เรา ค่ะ
ให้แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไปลงรายละเอียดระดับจังหวัดไประดับอำเภอ
หากพื้นที่ไหนมีความสุ่มเสี่ยงอย่างไรก็ประกาศบังคับใช้ตามสถานการณ์ไปนะฮะ
แพทย์หญิงอภิสมัยบอกว่าก็อย่างเช่นมาตรการเนี่ยผู้ว่าหรือว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ย
ก็มีอำนาจในการที่จะประกาศต่างอยู่แล้วนะครับ ปิดสถานที่ชั่วคราวจัดโซนนิ่งล็อกโซนล็อกดาวน์ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าพบผู้ติดเชื้อในสถานประกอบการหากพบแห่งเดียว ผู้ว่าหรือคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดก็สั่งปิด
ถ้าพบหลายแห่งก็ปิดเป็นโซน ถ้าพบหลายโซน ก็ปิดจังหวัดชั่วคราวอย่างน้อยสิบสี่วันอันนี้เป็นอำนาจที่ทำได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องจัดสีคุมเข้มเป็นสีนะครับส่วนการเดินทางข้ามจังหวัดโดยเฉพาะช่วงที่จะถึงสงกรานต์เนี่ยนะฮะ
ทางสบคนะครับแพทย์หญิงอภิสมัยบอกว่าสงกรานนี้ก็ขอความร่วมมือประชาชนนะฮะคือท่านเดินทางได้นั่นแหละนะครับ
ก็แล้วแต่จังหวัดปลายทางที่ท่านจะไป ใช่ ว่าเขาจะกำหนดไหมว่าถ้าคนจากจังหวัดนั้นมาจะต้องรายงานตัวหรือว่ากักตัวอะไรหรือเปล่า
แต่ถ้าขอความร่วมมือเนี่ยสบคอยากขอความร่วมมือก็คือสงกรานนี้ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆก็ขอให้ท่านเนี่ยอยู่บ้าน
หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ท่านอยู่แม้ว่าที่ทำงานจะหยุด ท่านก็หยุดเชื้อหยุดการเดินทางนะครับก็คือหยุดอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เนี่ยนะฮะ ค่ะ อ่า
เพราะถ้าเดินทางไปเนี่ยเดี๋ยวก็ไปแพร่กระจายอะไรพวกนี้แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย

กาด ต้องยกสูงด้วยไม่ใช่กาดไม่ตกกาดต้องยก สูง คือผมถามคุณหมอเบิร์ตเนี่ยคุณหมอเบิร์ตบอกว่าอย่างนี้คุณรสลิน ท่านผู้ชม เรื่องของโควิดสิบเก้า เนี่ย การแพร่กระจายของ เชื้อเนี่ย นะคะค่ะใช่ ค่ะล้านนะคะ แล้วก็ประเทศ สหรัฐอเมริกายัง คงเป็นอันดับหนึ่ง และอย่างที่เห็นนะคะ ตัวเลขก็ยังหก หมื่นสองพัน
มันไม่ใช่เรื่องของ เชื้อ โรคโดยทั่วไปอย่างวัณโรคเนี่ย มันแพร่กระจายตาม อากาศใช่ไหมฮะ เรา หายใจร่วมกัน เรา หายใจร่วมกัน แพร่กระจายตามอากาศ นะครับ นี้เนี่ยไม่ว่า จะเป็น สหรัฐอเมริกาหรือควรจะ ต้องปฏิบัติ ตัวอย่างไรในส่วน ของศบ คเองมี มาตรการ อย่างไร นะคะวันนี้มาติดตามกัน ค่ะ เริ่ม ต้นนะคะ ขอไปค่ะ
แต่เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยมันแพร่กระจายแล้วส่งต่อทางน้ำลาย ใช่ละอองฝอยต่าง
เพราะฉะนั้นคุณหมอเบิร์ตขอย้ำฝากทุกท่านว่าหน้ากากอนามัยใส่แมสเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะฮะมันสำคัญมาก
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ใส่เนี่ยโอกาสเวลาไปคุยแบบใกล้ชิดแล้วมันกระจายมาสู่เนี่ยมันทำให้โอกาสในการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย มันง่ายขึ้น
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือท่านทำได้ง่ายมากก็คือใส่แมสสวมใส่หน้ากากอนามัยอันนี้สำคัญที่สุดเลย
แล้วก็การระบาดระลอกนี้เนี่ยน่ากังวลนะคะเพราะว่าในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเดิมเนี่ยนะคะ
เฉพาะคลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ยจาก สี่สิบ เพิ่มเป็น สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะคะติดไปแล้วกระจายไปทั่ว สิบห้า จังหวัด
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณภาคภูมิพูดไปหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองไปตรวจสอบตามจังหวัดต่างๆนะ
เราไปตรวจสอบมาแล้วนะคะก็มีจังหวัดบึงกาฬนครราชศรีมาบุรีรำอุดรธานี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมต้องดูรายละเอียดตามประกาศของแต่ละจังหวัดนะ
เพราะแต่ละจังหวัดเขาก็มีรายละเอียดแตกต่างกันไป
สบคมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนพิจารณานะคะ
เช่นที่อุดรเนี่ยเขามีข้อกำหนดว่ามาจากพื้นที่เสี่ยง
หมายถึงว่าถ้าท่านมาจากพื้นที่เสี่ยงให้มาลงทะเบียนรับการคัดกรอง
หากพบว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงสูงถึงจะต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
หรือหากไม่รับการกักตัวก็จะต้องเฝ้าสังเกตอาการด้วยตนเอง
รวมทั้งเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะที่จะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้ทางจังหวัดเนี่ยก็คือคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดอุดรธานี
เขาก็จะมีการประชุมนะคะพิจารณาในเรื่องของมาตรการเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือจังหวัดกรุงเทพปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐม
ที่มีข่าวว่าจะประกาศเป็นพื้นที่สีแดง ตกลงสบคไม่ประกาศนะฮะ ค่ะ ใช่
แต่มีหลายจังหวัดที่ประกาศว่าผู้ที่เดินทางมาจากห้าจังหวัดนี้
เมื่อเข้าไปถึงจังหวัดของเขาต้องกักตัวสิบสี่วัน
ใช่บุรีรำนี่นำร่องเลย นี่นะฮะหลายจังหวัดนะครับ
วันนี้ที่ประกาศทยอยทยอยประกาศมา ใช่อ่า
เดี๋ยวมาดูนครราชศรีมากับบุรีรำหน่อยนะคะ

บุข้อกำหนดบอกว่าหากไม่สามารถกักตัวได้

ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำแล้วก็นครราชศรีมาเนี่ย
ซึ่งตรงนี้ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
มีค่าใช้จ่ายหกร้อยบาท
ผู้ที่ตรวจนะฮะก็คือคนที่เดินทางมาจากห้าจังหวัดนั่นแหละ

กรุงเทพปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐม
ท่านจะต้องเป็นคนเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เองนะคะ
แล้วก็นำผลการตรวจมายืนยันกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
จึงจะสามารถเข้าไปในพื้นที่ที่ต้องการได้

นอกจากสี่จังหวัดที่เรียนบอกไปแล้วนะคะ

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามของประกาศแต่ละจังหวัดนะคะ
ท่านจะเดินทางไปไหนก็ในช่วงเวลานี้หรือว่าสงกราน
ท่านก็ลองตรวจสอบดูจังหวัดปลายทางที่ท่านจะไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่
แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศสามร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ

คือกรุงเทพเนี่ยวันเดียวเนี่ยสองร้อยสิบหกนะครับ
แล้วก็มาจากต่างประเทศเจ็ดยอดสะสมของไทยตอนนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้า ราย

ไทยเรามีผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าณขณะนี้คือเก้าสิบห้าศพนะครับ
ทางสบคได้รับข้อมูลเรื่องการกระจายของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คลัสเตอร์สถานบันเทิง นะฮะจากในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ก็แน่นอนว่าสถานบันเทิงก็จะมีทั้งนักเที่ยว
ผู้ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่สถานบันเทิงนั้น
นักดนตรีพนักงานซึ่งบางคนเนี่ยคืนเดียวไปหลายแห่ง
จากคืนนี้ไปหลายแห่งไปต่ออีกหลายจังหวัด
ทำให้สบคบอกว่าตัวเลขตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ที่พบว่าเริ่มมีการกระจายของกลุ่มก้อนคลัสเตอร์สถานบันเทิงในกรุงเทพ ค่ะ
มีนาคมถึงหกเมษายนนะครับ
พบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงในกรุงเทพ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
แล้วกระจายไปต่อสิบแปดจังหวัดนะฮะ
คนเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย
ชนบุรียี่สิบสามสมุทรปราการสิบแปด สุพรรณบุรีสิบสี่นนทบุรีสิบสามนครปฐมเจ็ด
ปฐุมธานีห้าเชียงใหม่สองชุมพรสองสมุทรสาครสอง
เลยกาญจนบุรีตากลบบุรีสะแก้วจังหวัดละหนึ่งคน
แล้วก็มีรายงานเพิ่มว่าพบที่ยะโสธรเพชรบูรณ์และเชียงรายด้วยนะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวต้องรอการแถลงเพิ่มเติมในวันต่อต่อไป นี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่ทางสบค. ค่ะ
เน้นย้ำเรื่องการสวมหน้ากากอนามัย เพราะต้องยอมรับว่าโอ้โหอย่าว่าแต่สถานบันเทิงเลย ค่ะ
คือบางคนไปทานข้าวกันเนี่ย ก็ต้องทานข้าวไง มันก็ต้องเอาหน้ากากอนามัยออก
ใช่ไหมแต่ว่าร้านอาหารร้านทานข้าวเขาก็ยังจัดโซนแบ่งที่นั่ง
แต่สถานบันเทิงพอเข้าไปเนี่ยมันใกล้ชิด ใช่ไหม ใช่
ละอองฝอยน้ำลายพูดจาดื่มกินมันก็ทำให้เกิดติดเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้นี่แหละฮะ
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของการตรวจคัดกรองเชิงรุกตำรวจที่โรงพักทองหล่อกันหน่อยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนาย ปรากฏว่าไปตรวจแล้วเนี่ยพบว่าติดเชื้อโควิดเนี่ยเก้านายด้วยกันค่ะ ตอนนี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญ
มีการสั่งให้ตำรวจที่ใกล้ชิด ยี่สิบสอง นาย กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะรองโฆษกสตชนะบอกว่า
กรณีที่มีการพบการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นกลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์
แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงย่านทองหล่อเนี่ยท่านบอกว่า
ตอนนี้นำข้าราชการตำรวจสังกัดของสนทองหล่อจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นาย
ตรวจหาเชื้อโควิดนะคะพบว่ามีตำรวจฝ่ายสืบสวนและฝ่ายสอบสวน
ยศพันตำรวจโทร้อยตำรวจเอกชั้นประทวนติดเชื้อโควิด
รวมเก้านายด้วยกันสาเหตุมาจากทั้งหมดเนี่ย
นายเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสถานบันเทิงในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
โดยขณะนี้ทั้งเก้านายอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
แล้วก็พบว่ามีตำรวจที่มีเป็นกลุ่มเสี่ยงอีกยี่สิบสองนายนะคะ
ตอนนี้ก็สั่งให้กักตัวไปแล้วเป็นเวลาสิบสี่วันค่ะ
นอกจากนี้ตำรวจทุกนายในสังกัดสนทองหล่อจะเข้ารับการฉีดวัคซีน
เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลตำรวจในวันพรุ่งนี้นะคะ
สำหรับสอนอทองหล่อตอนนี้ก็ทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบและมีการพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ
เมื่อวานนี้ประชาชนก็สามารถไปใช้บริการได้ตามปกติค่ะ
ครับวันนี้มีประชุมคอรมอนะครับท่านผู้ชมครับ
มีรัฐมนตรีเก้าท่านลาการประชุมนะฮะ
เพื่อกักตัว สิบสี่ วันนะครับ ก็ต้องประชุมผ่านระบบ video conference นะครับ
นี่เป็นภาพ ไม่ใช่วันนี้นะฮะวันนี้เป็นประชุม video conference นะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานมนตรีนะครับ บอกนะฮะบอกว่าหลังจากที่มีบุคคลใกล้ชิดครมติดโควิดสิบเก้า
คอลโมก็ต้องลากันเพื่อกักตัวนะครับก็ต้องเปลี่ยนวิธีการประชุมในวันนี้
ส่วนตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ตรวจหาเชื้อ แล้วก็ไม่พบนะฮะ
ต้องรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยนะฮะ
ก็เล่นไปอย่างนั้นน่ะทุกคนก็ต้องมี มีเขาเรียกอะไรล่ะมีความรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วมีจิตสำนึกร่วมกันอยู่แล้วเนาะ จ้ะอย่าให้อะไรมันแย่ไปกว่าเดิมเลย
ที่ประชุมคอลโมวันนี้มีรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีลาการประชุมนะครับสิบเอ็ดคนเนี่ยลาเก้าคน
เป็นการลาเพื่อกักตัวสิบสี่วันนะครับเพราะว่าไปสัมผัส
ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ติดเองเลยนะครับ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นางมนัญญาไทยเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นางสาวตรีนุษย์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นางกระหนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะ
ก็มีก่อนหน้านี้ที่ลาไปสองท่านคืออาจารย์วิศนุแล้วก็นางสาวตรีนุชเทียนทองนะครับ
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ยมาพบนะแล้วก็ต้องลาแล้วก็ไปตรวจกันก่อนนะครับ
ก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และนางนรมนภินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ
แจ้งสื่อมวลชนประจำรัฐสภานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังต่างด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ทีนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยผ่านเพจไทยคู่ฟ้าค่ะ
แต่มีการพูดคุยหารือคือการทำงานเหมือนปกติค่ะ
หลายคนก็ต้องกักตัวเองแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
รับว่าไม่สบายใจหลายเรื่องในตอนนี้
แต่ก็ไม่ได้ท้อแท้แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในระดับใด
หรือว่าจะกลายพันธุ์หรือไม่อย่างไรนั้นนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องมีมาตรการด้านสาธารณสุขตอนนี้
คณะแพทย์กำลังหารือกันนะคะ
ต้องเร่งรัดเรื่องของการฉีดวัคซีนให้มากขึ้นด้วยค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกต่อนะคะบอกว่าขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือกับรัฐ
อย่าเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีความเสี่ยง
สถานท่องเที่ยวสถานบันเทิง
ซึ่งรัฐบาลจำเป็นต้องปิดสถานบริการบางแห่งไป
หากตรวจสอบแล้วพบว่าจัดทำมาตรการไม่พร้อม
ในการป้องกันโรคโควิดก็จะสั่งปิดเพิ่มทันทีนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นทั่วประเทศ

เพราะเข้าใจเรื่องของการสนุกสนานบันเทิง
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระงับยับยั้งช่างใจ
ดูผลกระทบกับครอบครัวตัวเองแล้วก็สังคมด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วนายกบอกว่าไม่ว่าใครก็ตาม
ก็เป็นห่วงทั้งสิ้นขออย่ากาดตกนะคะ
ส่วนการจัดกิจกรรมต่างโดยเฉพาะช่วงสงกราน
นายกบอกว่าก็ต้องเข้มงวดมากขึ้น

รวมถึงการทำบุญต่างก็ต้องเว้นระยะห่างให้ได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งพระแล้วก็คน
ก็ต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัย
ในวันนี้นะคะนายกบอกว่าอยากแนะนำว่าถ้าเกิดว่า
ถ้ายังอยากจะรดน้ำใครเนี่ยก็คือ
ท่านบอกว่าให้งดไปก่อนขอให้รถพระพุทธรูปที่บ้านก็ได้นะคะ
ซึ่งรัฐบาลเองก็หยุดงานส่งน้ำที่จะจัดไปแล้ว

อีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้นายกรัฐมนตรีพูด
ก็คือกรณีคุณศักดิ์สยามที่มีการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็รักษาตัวอยู่เนี่ยนายกบอกว่าก็
รักษากันไปเหมือนประชาชนทุกคนไม่เครียดอะไรนะคะ

อย่าให้ติดโควิดสิบเก้ากันมาอีกค่ะ
ผมไม่สบายใจหลายเรื่องด้วยกันในขณะนี้นะครับ
แต่เราก็ตามเราก็อย่าท้อแท้
เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ
ไม่ว่าจะสถานการณ์แพร่ระบาดไปในระดับใดก็ตาม

อันนี้เป็นเรื่องของมาตรการทางด้านสาธารณสุข
ซึ่งคณะแพทย์ก็ได้มีการพินา

วันนี้รัฐบาลก็หยุด งานที่เราจะจัด
เรื่องส่งน้ำอะไรของพวกเราไปแล้วนะครับ

ไม่อยากให้คนมารวมกันจำนวนมากนะครับ
ในสถานที่มีความเสี่ยงสถานที่ท่องเที่ยว
ต่างๆเหล่านี้ทุกคนต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับ
คนที่รับผลกระทบจากท่านมากที่สุด

นะต่อไปก็เป็นสังคมนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มี

แล้วก็ดาราวัยรุ่นชื่อดัง

มีเชื้อและกำลังไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตามขั้นตอนนะฮะ
แล้วก็ได้แจ้งไทม์ไลน์ให้กับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
โดยมีผู้ที่เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะนะครับ

มีนาคมไปมอเตอร์โชว์ไปถ่ายรายการนะครับ
มีนาคมก็ไปทำงานไลฟ์ถ่ายทอดสดอุปกรณ์รถยนต์

มีนาคมไปทำงานรายการรถยนต์แถวพัฒนาการ
มีนาคมพาลูกไปซื้อของเล่น

เมษายนไปถ่ายรายการนะครับที่แถวบางนาแล้วก็บางกะปิ
เมษายนทำงานถ่ายท่อสดไลฟ์
ย่านพุทธมนตรสายหนึ่งเป็นสถานที่ปิด
เมษายนก็ไปที่ร้านเดิมนะฮะ
เมษายนไปวันเกิดของดาราสาวอุ้มลักษณะ
แล้วก็แวะไปหนึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับก่อน
แต่ถ้าทำให้ใครที่ต้องไปตรวจหรือว่าเดือดร้อนไปด้วย

ถ่ายรูปกับบุคคลมากมายเป็นงานวันเกิดของคุณอุ้มลักษณะนะฮะ ค่ะ
แต่ก็ต้องไปดูว่าไล่เลียงแล้วเขาไปติดจากตรงไหนอะไรยังไงด้วยนะครับ ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
มีคลิปคลิปหนึ่งที่วันนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะนะฮะ
ทวิตเตอร์ต่างเขาโพสต์เนี่ยฮะ เป็นคลิป การแสดงคอนเสิร์ตนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเห็นข่าวสแตมกับดาราหลายคนติดโควิดสิบเก้า

แล้วก็บอกว่าเนี่ยดูเลยสิเห็นไหมคนที่เขามาดูกันเนี่ย
มาเต้นสนุกสนานกันเนี่ย ไม่ใส่แมสเลย ค่ะ

ก็ตามภาพแล้วครับท่านผู้ชมครับ

ถ้าเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองเมษายนนะ

มันก็อาจจะมีการแพร่กระจายกันไปนะครับ
แล้วงานนี้ก็อาจเชื่อมโยงไปกับนักแสดงหนุ่มปีโป้
ที่เมื่อวานนี้ก็ได้บอกว่าติดโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ

เพื่อจะยืนยันข้อมูลต่างเนี่ยเอ๊ะใช่คลิปในคืนนั้นหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอฟังรอดูกันต่อไปนะครับ
ทีนี้โควิดสิบเก้ากับวงการบันเทิงยังไม่จบนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมมีคนออกมาลักษณะเป็นชาวเน็ตออกมาแฉบอกว่า
แต่ตีเนียนไม่สนใจไม่สนใจแม้ว่าจะไปตรวจหาเชื้อด้วยซ้ำนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าวนะครับ

ค่ะนักรีวิวอาหารที่เพิ่งจะออกมาโพสต์
บอกว่าตัวเองเนี่ยติดโรคโควิด สิบเก้า จริงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากนั้นก็มีภาพนี้ปรากฏออกมาคุณผู้ชมก็มีคุณเป้ยด้วยนะคะ
คุณเป้ยไปนั่งทานข้าวกับคุณแทนยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ซึ่งคุณเป้ยเนี่ยก็ไม่รอช้านะคะล่าสุดยืนยันผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าเธอไปทานข้าว กับยูทูบเบอร์รายนี้ตามภาพที่เห็นจริงค่ะ
แต่ไปมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม คือก่อนที่คุณแทนเนี่ยจะติดโรคโควิด สิบเก้า
แต่เพื่อความสบายใจนะคุณเป้ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจหาเชื้อ
แล้วก็ตรวจเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะผลปรากฏออกมาไม่พบเชื้อนะคะ
ล่าสุดเธอก็มีการโพสต์ผลตรวจเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการกักตัว
เป็นเวลาสิบสี่วันแล้วก็แจ้งกองถ่ายขอหยุดถ่ายละครออกไปก่อนนะคะ
มีดารานุ่มอาร์ตพระสุทธิ์นะครับ วันนี้โพสต์คลิปวิดีโอ
ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดเข็มแรกโดสแรกนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณอาร์ตพระสุทธิ์นะฮะ ฉีดวัคซีนซีโนแวคที่อำเภอมหาชัย
จังหวัดสมุทรสาครค่ะคือคุณอาร์ตโพสต์เนี่ย
เพราะว่ามีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งโพสต์ประมาณว่าโอ้โหเนี่ย
ดารานุ่มอาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยไปฉีดวัคซีนแล้ว
ขณะที่ตัวเจ้าของโพสต์ เป็นหมออยู่ที่คลินิกทางเดินหายใจ
ที่โรงพยาบาลจันทบุรียังไม่ได้ฉีดเลย
ดาราได้ฉีดคุณอาร์ตก็เลยต้องโพสต์นะฮะ
เพื่อจะบอกนะครับบอกว่าฝากเช็คหน่อยนะครับ
สำหรับคนที่โพสต์ถึงเนี่ยบอกว่าเป็นหมอยังไม่ได้ฉีด
ทำไมดาราเนี่ยได้ฉีดก่อนนะ คือคุณอาร์ตเนี่ยบอกว่า
คุณอาร์ตเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง นะฮะอยู่ที่สมุทรสาครที่อำเภอมหาชัย
ก็ไปลงทะเบียนแล้วก็ได้ฉีดนี่ฮะแล้วก็บอกว่าอยากจะให้แสดงความรับผิดชอบหน่อยนะ
คือไปลงพาดพิงแบบนี้เนี่ยแล้วไม่ตรวจสอบไม่เช็คกันก่อนเนี่ย
ทำให้เขาเสียหายได้เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
สอบถามไปยังหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์นะครับเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะ
คุณอาร์ตเนี่ยระหว่างที่เราโทรไปวีดีโอคอลคุยด้วยเนี่ย
กำลังขับรถกลับบ้านที่สมุทรสาครพอดีนะครับก็จอดรถคุยกันนะฮะ
บอกว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แค่โพสต์เพื่อทำให้เห็นว่าคนมหาชัยเนี่ย
ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าแล้วไม่ได้จะไปอวดอะไรยังไง
แต่มีคนเนี่ยเข้าใจผิดหาว่าเป็นดาราแล้วได้ฉีดก่อนซึ่งไม่จริงนะครับ

ยังติดใจอยู่ไหมคะ หรือว่าแบบโกรธอยู่ไหมเอ่ย อยากให้เป็นตัวร้ายหรือเป็นพระเอกดีล่ะ อ๋อเป็นเป็นพระเอกดีกว่าค่ะช่วงนี้
วุ่นวายมากวงการบันเทิง ไม่ไม่หรอกครับ
โดยให้ชี้แจงผ่านโซเชียลแล้วก็เปิดแอคเคาน์เป็นสาธารณะในเจ็ดวันนะครับ
เพราะว่าเห็นเขาไปฉีดโควิดแต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนในพื้นที่เสี่ยง
ก็ไปลงทะเบียนแล้วก็ได้รับการฉีดตามขั้นตอนนะฮะ
มีอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยวันนี้ที่เขาก็พูดกันเยอะ
สอบถามกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ที่ทองหล่อ
แล้วมีข่าวว่าโอ้โหคลัสเตอร์นี้เนี่ยโควิดที่ติดนี่สายพันธุ์อังกฤษเลยนะ
คือเรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยมาจากคุณหมอยงนะครับศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณ
นะครับท่านหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
เปิดเผยทางเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าผลการตรวจเบื้องต้น
เชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าที่ระบาดในสถานบันเทิงที่ทองหล่อ
เป็นไวรัสโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อังกฤษนะฮะ
ซึ่งจากการตรวจเนี่ยสายพันธุ์นี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอการยืนยันด้วยการถอดรหัสอีกครั้งหนึ่ง
แต่สายพันธุ์นี้สายพันธุ์อังกฤษ
ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์ปกติ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
และมีปริมาณไวรัสในผู้ติดเชื้อสูงแม้ไม่มีอาการ

ผมถามไปยังคุณหมอที่กรมควบคุมโรคนะ
คุณหมอก็อธิบายบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ย
สายพันธุ์ของโควิดสิบเก้าอย่างในไทยเนี่ยที่เจอเยอะคือสายพันธุ์เอเชีย ค่ะ
ในบ้านเราเนี่ยเวลามีคนติดเชื้อโควิด
เขาต้องตรวจว่ามันมาจากสายพันธุ์ไหน
เคยเจอบ้างประปรายสำหรับสายพันธุ์อังกฤษ
ที่ทองหล่อครั้งนี้ก็เจอนั่นแหละนะ
ก็สามารถรักษาได้ตามกระบวนการตามขั้นตอนนะฮะ
เพราะฉะนั้นถามว่าน่าตกใจตรงนี้ไหม
มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องไปรอแล้วก็ฟังผลการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
แต่มันจะทำให้รุนแรงกว่าระบาดมากกว่าหรือไม่อย่างไร
สายพันธุ์ที่เจอโดยปกติทั่วไปในบ้านเราเนี่ย
เรื่องนี้มันสามารถรักษาได้
แต่ทางกรมควบคุมโรคบอกว่าคงไม่สามารถทำให้เป็นศูนย์ได้
สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอะ
แต่สิ่งที่ตั้งเป้าคือทำให้เป็นศูนย์คือต้องไม่มีผู้เสียชีวิต
ตรวจเจอรักษาแล้วก็ทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิต
นี่คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สบค.

ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
นอกจากคุณศักดิ์สยามที่ติดโควิด สิบเก้า
แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นผู้บริหารประเทศนะคะ

พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์

ล่าสุดเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วด้วยนะคะ
ก็ทำให้มีการแจ้งไปยังบรรดาผู้บริหารของกรมประชาสัมพันธ์
ให้ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
โดยเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังสอบสวนโรค
พร้อมกับติดตามผู้เสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดนะคะ

โอ้โหตอนนี้ไปหลากหลายแวดวงจริง

ก็ช่วยกันระวังตัวกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ